เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในมุมของการท่องเที่ยวประเทศไทยจริงๆ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเองก็เป็นชาวต่างชาติเป็นท่องเที่ยวชาวจีน
ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของไทยพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก
โดยเฉพาะท่องเที่ยวจีนนี่ไปกองรวมกันอยู่ในเว้ยป๋อสื่อโซเชียลของจีนนะคะ
คือคนจีนนี่เจ็บไปหนึ่งเสียชีวิตอีกหนึ่งนะ

ซึ่งมีการขึ้นแฮชแท็กเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามภารกรนะคะในเว้ยป๋อ
นายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
น่าจะเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุสุดวิสัย
และรัฐบาลไทยและเอกชนก็ประสานงานกันอย่างเต็มที่
เพื่อดูแลและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
แล้วก็มีการต่อสายตรงถึงเอกอัครราชทูตจีน

แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นใจ
ว่ารัฐบาลนี้จะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุด

หลังการพูดคุยก็เหมือนจะมีความสบายใจมากขึ้น
และอีกหนึ่งถึงสองวันนี้ก็จะมีการไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
และจะไปขอโทษเอกราชทูตจีนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

แก้ปัญหาเรื่องการซื้ออาวุธปืนทางออนไลน์ให้รัดกลุ่มมากขึ้นค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยได้ทำทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยได้ได้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด คือนอาวุธเถื่อนตอนนี้เนี่ยทำไมยังยังหาซื้อได้ง่ายโดยเฉพาะเยาวชนที่เข้า ในโลกโซ ครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งได้มีการพูดคุย
อันนี้ก็น้องรับไปเป็นนโยบายหนึ่งที่ต้องไปให้รักกลุ่มขึ้น
จะสามารถเข้าถึงอาวุธที่อันตรายตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็น้อมรับไปเป็น ไปเป็นนโยบายหนึ่งที่ต้องไป
คือความจริงบ้านเราปืนก็ไม่ได้ถูกกฎหมายนะฮะ
มันก็มีกฎหมายควบคุมอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่ามีคนลักลอบใช่ไหมที่ใช้แบบผิดกฎหมาย
ก็ต้องทำความเข้าใจกับทางนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าทางจีนกันต่อไป